คุณผู้ชมครับมีอีกหนึ่งคลิปอุทาหรณ์ขับรถ
ตรวจสอบให้ดีว่ารถเราเนี่ย
สมรรถภาพมันเพียงพอในการบรรทุกน้ำหนักมากขนาดนี้ไหม

แล้วมันก็เกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาครับ
ต้องบอกว่าเดชบุญเหลือเกินที่รถมันแค่หมุนรอบเดียว
ไม่ได้พลิกคว่ำอะไร มันยังไงล่ะก๊อฟ

คันรถเลยเหยียบมาเต็มคราบเลยคุณผู้ชม
จะรีบไปส่งกุ้งให้กับลูกค้าในจังหวะนี้

ถ้าเกิดรถสวนทางมาน่าจะมีการชนเกิดขึ้นแล้วครับ
เพื่อเป็นอุทาหรณ์สำหรับรถใช้งาน
ตรวจสอบให้ดีครับทั้งเรื่องของล้อทั้งเรื่องของยางต่าง

ถ้าพลาดพลั้งมาการเกิดอุบัติเหตุมันไม่สามารถจะย้อนกลับไปแก้ไขอะไรได้
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่ได้มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิตนะครับ